ที่ระยองก็ต้องบอกว่ามีการพบศพเหมือนกันแต่ที่น่าเศร้าคือเป็นเด็กทารกแรกเกิดแล้วสภาพศพที่พบคุณผู้ชมถูกเผาจนไหม้เกรียมเลยนะคะแล้วก็ยังมีสายสะดือออกมาจากเนี่ยค่ะ
ขออนุญาตเบลอภาพนะแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมดูแบบลางๆก็จะเห็นน่ะนี่คือสภาพเด็กทารกชายนะคะยังมีสายสะดืออยู่เลย
ถูกพบทิ้งอยู่ในพงหญ้าที่ขึ้นรกอะค่ะลักษณะคือผิวหนังไม่เกรียมถูกเผาดำเป็นตอตะโกเลยนะคะ
อยู่ที่ลานออกกำลังกายของชุมชนเบาะต้นจิกในตำบลเนินพระเขตเทศบาลมาบตาพุธ
ลักษณะที่เกิดเหตุมันเป็นพงหญ้ารกแล้วก็มีน้ำท่วมขังค่ะคนที่เจอเนี่ยนะคะ
เป็นชาวบ้านที่เขาเข้าไปหาปลาไปเก็บผักบุ้งชื่อนายพรชัยนันทพันธ์นะคะ
เขาเป็นประกอบอาชีพเป็นช่างก่อสร้างเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยก็ว่าจะไปหาปลาเก็บผักบุ้งอะแหละ
เดินเดินไปเอ๊ะเห็นเป็นแบบเหมือนร่างเด็กดำเกลียม
ตอนแรกยังนึกว่าเป็นตุ๊กตาแต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ใกล้โอ้โห
คือตุ๊กตามันไม่น่าทำถึงขั้นมีสายสดือแล้วก็เห็นมีผ้าขนหนูสีเขียวมีรอยไหม้ทิ้งเอาไว้ข้างด้วย
คือดูยังไงก็ทารกแรกเกิดจริงแน่สุดท้ายก็เลยรีบแจ้งตำรวจเลยค่ะ
เมื่อเช้านี้ตื่นมาจะไปหาปลาพี่เขาเลยก็เลยมาเก็บผักบุ้งก่อนไง
ก็เลยเดินก็เลยเดินกลับไปบอกลุงมาดูเจ้าของห้องเขา แล้วก็มาดู
แต่ยังไม่เจอเบาะแสอะไรแต่พอไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสักสามทุ่มกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
แล้วก็มานั่งอยู่ที่จุดตรงนี้นะคะก่อนที่จะมีการถือถุงบางอย่างหายเข้าไปที่จุดเกิดเหตุ
ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะคะคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็จะมีการตรวจสอบตามแคมป์คนงานห้องเช่าในระแวกใกล้เคียงด้วย
ทีมข่าวเราเนี่ยลงพื้นที่ไปนะคะคุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อน
อันนี้เป็นภาพกลุ่มวัยรุ่นที่กล้องวงจรปิดของชุมชนจับเอาไว้ได้ นี่นะคะ
ส่วนวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะคะตรงนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะ
คือเขาตั้งใจสร้างเป็นสนามเด็กเล่นนะคะมีโต๊ะไม้หินอ่อนสำหรับนั่งพักผ่อน
ล้อมด้วยปากกกแล้วก็พงหญ้ารกทึบ นายสุรชัยเฮียงล่า
คนนี้เป็นเพื่อนกับนายพรชัยคนที่พบศพคนแรกเขาเล่าให้ฟังว่า
วันที่พบศพเนี่ยเขากำลังจะอาบน้ำเลยอืม
่งผ้าขาวม้าอยู่ตัวเดียวแล้วกำลังจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้ว
อยู่อยู่พรชัยวิ่งมาหาบอกเฮ้ยสุรชัยไปดูด้วยกันหน่อย
เหมือนเจอศพเด็ก เขาก็ตกใจมาก
ไปทั้งอย่างนั้นเลยก็วิ่งตามเพื่อนออกไปทั้งผ้าขาวม้าผืนเดียว
ศพเด็กจริงด้วยอะเลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าโอ้โหตอนที่เห็นเนี่ยนะขนลุกไปหมดเลยค่ะ
มันมันเข้าใกล้ไม่ได้มันมันมันเป็นขี้โคนก็เลย
เดินถอยออกมาก็เลยไปเอารองเท้าบูธกับมัน
ก็ไอ้คนเห็นทีแรกมาขึ้นมากับเพื่อนมันก็มา
ก็เอาไม้มาเขี่ยเอ้ยพี่ศพคนจริงๆเด็กจริงๆ
ก็เลยต้องแจ้งแจ้งทางกู้ภัยมาดู
ค่ะ สภาพที่เราเห็นเนี่ยศพเด็กเป็นยังไงบ้างคะ
มันรู้สึกว่ามันโดนเผานะครับตั้งหน้า
แล้วก็รู้สึกว่าขาขาก็จะขาดปกติ
วันธรรมดาก็ตื่นมาก็ไป ทำงาน

แล้วทีนี้มันคิดยังไงจะมาเก็บผักบุ้งก่อน
เก็บผักบุ้งไว้เผื่อได้ปลามาจะนึ่งใส่ปลา
มันก็เดินเก็บมาเจอเออนั่นแหละ
ก็ไม่รู้ว่า ครับมันมันโดนใจแน่
ไม่น่าจะเป็นคนไทยแน่นะเพราะว่าถ้าคนไทย
ถ้าลูกป่วยอย่างนี้ก็คงไปเอาออกโรงพยาบาลยังไง
ก็มันไม่มีความผิดอยู่แล้วนะ จะเจ็บขนาดไหน
คิดว่าเป็นต่างด้าวอะค่ะทำไมคะ ก็มันกลัว
เขาอาจจะกลัวโดนจับโดนอะไร
อาจจะมาผิดมาอะไรอย่างนั้น
ตอนนี้ร้อยเวรสพมาพตาพุธเจ้าของคดีนะคะ
บอกว่าศพของทารกเพศชายส่งไปตรวจโควิด๑๙

แล้วก็จะส่งพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลระยองต่อไปนะคะ
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัววัยรุ่นที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิด
ซึ่งห้าโมงครึ่งวันนี้ตามตัวได้แล้วนะคะ
แล้วก็ตามเจอคนที่ยอมรับว่าเป็นแม่ของเด็กแล้วด้วยค่ะ
เป็นเยาวชนหญิงอายุแค่สิบเจ็ดปีนะคะ
คือตำรวจเนี่ยตามจากเบาะแสกล้องวงจรปิดเนี่ย
แล้วก็ไล่ดูไปเรื่อยจนรู้ตัวว่าคนที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดเป็นใครบ้าง
แล้วก็ไปเจอแม่ซึ่งก็คือหญิงสาวคนนี้ค่ะ
ยอมรับว่าเธอเป็นแม่ของเด็กจริงแต่เธอให้การแบบนี้ค่ะ
คือเด็กเนี่ยเสียชีวิตจากการที่เธอแท้ง
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาศพไปเผาอำพราง
แต่ก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลมาว่าทำกันกี่คน
เพราะตำรวจบอกว่าไม่น่าจะทำเพียงแค่คนเดียวนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวจะมีการสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ต้องสอบสวนพร้อมกับทีมสหวิชาชีพด้วย
เพราะว่าอายุสิบเจ็ดยังเป็นเยาวชนอยู่
คำให้การเบื้องต้นตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อว่าจะก่อเหตุคนเดียว
และไม่ปักใจเชื่อด้วยว่าทารกเสียชีวิตเพราะแท้งนะคะ

แล้วก็ติดตามตัวผู้ร่วมเกาะเหตุที่น่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนด้วย
ก็คงจะไล่ตามจากภาพกล้องวงจรปิดแหละ
เพราะว่าตอนมามากันหลายคนนะคะ